ไปดูฟอร์มของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
เมื่อวานนี้ประเดิมศึกชิงแชมป์เอเชียเป็นนัดแรกนะครับ
ต้องบอกว่าเจอคู่ปรับตลอดการอย่างเวียดนามนะครับ
สุดท้ายแล้วทีมชาติไทยต้องเป็นฝ่ายไล่ตีเสมอนะครับ
ประตูต่อสองก็ต้องบอกว่ารูปเกมของไทยนั้นดีกว่าเป็นอย่างมากนะครับ
เพราะว่าทีมชาติไทยนั้นไล่ตีเสมอตลอดทั้งเกมนะครับ
แต่ว่าเวียดนามนั้นครองเกมไม่ได้ดีกว่าทีมชาติไทยเลยนะครับ
แต่ว่าทีมชาติไทยนั้นก็สามารถเอาตัวรอดไปได้นะครับ
เริ่มเกมมาสิบแปดวินาทีนะครับ
เวียดนามนั้นนำหน่อนหนึ่งศูนย์นะครับผ่านตนตายยิงไป
ฉลับจรทานเข็มดีนะครับลูกนี้แล้วเปลี่ยนทางเข้าประตูไปครับ

แต่ว่าไทยนั้นแก้เกมนะครับเปลี่ยนสองคนรวดนะครับ
ส่งทางด้านเบนจามินเดวิสนะครับยิงลูกนี้นาทีสามสิบสี่ครับ
เหยียนบานตัวนี้รับกระชอกนะครับสุดท้ายหาบอลไม่เจอบอลทะลักเข้าประตูไปแล้วนะครับ
ยิงลูกนี้เหงียนวานตวนถูกเปลี่ยนตัวออกไป
ครึ่งหลังนาทีเจ็ดสิบสามนะครับ ทานตนไตเปิดให้เหงียนวันตุงหัวตูมเดียวเลยครับ
เวียดนามนำสองหนึ่งแต่ว่าทีมไทยไม่ยอมแพ้ครับ
ตีเสมอได้ในช่วงทดเจ็บจากลูกโหม่งของสุพนัทเหมือนตานะครับ
หม่งเสาแรกเข้าไปจบเกมไทยก็ตีเสมอเวียดนามนะครับ
ได้สำเร็จเสมอกันไปสองประตูต่อสอง
เปิดลูกนี้ครับที่เด็ดของสุมนัทเลยครับโฉบมามงเสาแรก
ผลอีกคู่นะครับเกาหลีใต้นั้นชนะมาเลเซีย สี่ต่อหนึ่ง นำจากฝูงกลุ่ม ซี ต่อไป
เมื่อเสียประตูเร็วนะครับก็ทำให้ทีมไทยนั้นเล่นยาก
ที่สำคัญคือเกมโดยรวมนั้นมีข้อผิดพลาดเยอะนะครับ
จากนี้มีเวลาอีกสองวันในการเตรียมตัวเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาด
ก่อนที่จะเจอกับมาเลเซียนะครับเชื่อว่าทีมชาติไทยนั้น
จะเล่นได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับ
ต่อไปทีมชาติไทยนั้นจะพบกับมาเลเซีย
ในวันที่ห้ามิถุนายนนี้เวลาสี่ทุ่มครับ
ส่วนห้าทุ่มเมื่อวานนี้นะครับ
ขุนพลทีมชาติไทยเดินทาง จากสนามบินสุวรรณภูมิ
ก่อนจะต่อเครื่องไปยังเมืองทัสเคนนะครับ
ประเทศอุสเบกิสถานเพื่อเตรียมลงแข่งขัน
ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก
ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ
เป็นเรื่องยากที่จะตัดสองผู้เล่นอย่าง
พิชาอุทาแล้วก็เฉลิมศักดิ์อักขีออกไป
แต่ก็ได้แจ้งถึงสาเหตุส่วนตัวไปแล้ว
เพราะว่าทีมชาติไทยนั้นนำผู้เล่นไปได้เพียง ยี่สิบสาม คนเท่านั้น
แล้วก็ตำแหน่งที่ทั้งสองคนเล่นก็ค่อนข้างมีนักเตะมากอยู่แล้วนะครับ
แต่ทั้งคู่มีโอกาสกลับมาติดทีมอีกครั้ง
เพราะโชว์ฟอร์มได้ดีมาตลอดในการฝึกซ้อม
ส่วนทางด้านเตอร์วิรเทพป้อมพันธ์นะครับ
มีอาการล้าพอสมควรเพราะว่ากรำศึกหนักมาตลอดตั้งแต่สี่เกม
แต่พร้อมทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
เพื่อพาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายให้ได้ครับ
ตัวผมแล้วก็ทุกคนที่ไปในครั้งนี้ก็มีเป้าหมายกันอยู่แล้วครับ
ก็คือเต็มที่ครับทุกคนทำเต็มที่แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดเพื่อคว้าแชมป์กลุ่มมาครับ
แล้วก็เป็นรายการแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกของผมก็ทำให้เต็มที่เหมือนที่ผ่านมาที่เคยทำ
รักษามาตรฐานตัวเองแล้วก็รักษาด้วยสภาพร่างกายต่างอาจจะแบบมีเหนื่อยล้าบ้าง
แต่ก็พยายามได้รับมอบหมายก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วก็ถึงวันแข่งเนี่ย
เราคงคิดว่าเราพร้อมที่สุดแล้วก็ที่จะเจอกับศรีลังกามอลดีฟแล้วก็รวมถึงเจ้าภาพด้วย
ย้ำอีกครั้งนะครับโปรแกรมของทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก
วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนแข่งทุ่มหนึ่งนะครับ
พบศรีลังกาเข้าสัญญาณเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
แล้วก็นัดสุดท้ายวันที่สิบสี่มิถุนายนนี้ครับ